สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันหยุดแบบนี้ค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะข่าวแรกวันนี้ไปติดตามประเด็นของคุณแม่สุดแซ่บนะคะ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกแฝดแล้วด้วยของคุณชมพู่นั่นเอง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

ที่ยังไม่ท้องแล้วนะ นะคะคุณหุ่นดีมากนะคะและที่สำคัญถ่ายรูปอวดแฟนคลับบ่อยๆด้วยสำหรับหุ่นเธอนะ ใช่
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้แฟนด้วยนะคะ